ที่จังหวัดตรังกันก่อนค่ะ มีรถกระบะพุ่งชนเสาไฟฟ้านะคะ
จริงค่ะคนในบ้านปลอดภัยหมดนะคะนี่เป็นสภาพของรถกระบะที่
ชนเสาไฟฟ้าแล้วก็พุ่งมาชนบ้านพักที่เปิดขายเป็นร้านข้าวแกงของนางนารีศรีศุกร์
อยู่ริมถนนบ้านโพน้ำผุดปากซอยบ้านโพตำบลทับเที่ยงจังหวัดตรังนะคะ
คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายวัยกลางคนก็ติดคาอยู่ในรถล่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำตัวออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ทีมแพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเลยนะคะเพราะว่าอาการเนี่ยค่อนข้างสาหัส
ตอนช่วงเกิดอุบัติเหตุเนี่ยฝนมันตกตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ชาวบ้านเขาก็ปิดประตูนอนกันหมดก็เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
แต่ก็คาดเดากันไปนะคะว่ารถน่าจะแล่นมาด้วยความเร็วเข้าตัวเมืองตรังแหละ
แล้วคงจะถลายเสียหลัก ความเสียหายตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการประเมินค่ะ
ส่วนนางนารีเจ้าของบ้านก็เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
กำลังจะนอนอยู่แล้วเชียวได้ยินเสียงดังโครมลั่นบ้านเลยค่ะ
พอเปิดประตูออกไปดูแทบช็อกเห็นสภาพรถกระบะเนี่ย
เอียงกระเท่เร่อยู่แบบนี้แล้วก็ชนเสาไฟฟ้าพุ่งมาชนบ้าน
ส่วนอีกมุมหนึ่งค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของเสาไฟฟ้าส่องสว่างกลางถนน
จับภาพได้นะคะเป็นนายทัชพงศิลารัตน์
ขับรถกระบะอีซูซูสีบรอนเงินบนถนนสายหนองชากเนินโมก
มุ่งหน้าหนองชากหมู่ที่สิบตำบลหนองอีรุนในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ขับย้อนสอนมาค่ะหวาดเสียวให้กับรถคันอื่นจริงจริง
แล้วสุดท้ายก็พุ่งชนกับเสาไฟส่องแสงสว่างที่เกาะกลางถนนนะคะ
คนขับบาดเจ็บแน่นอนค่ะแถมยังเมาด้วย
ไม่เมาก็คงจะย้อนสอนไม่ได้อะเนาะ
รับนะคะว่าเดินทางมาจากบ่อทอง

ทีนี้มาถึงที่เกิดเหตุถนนลื่นจากฝนตก
รถก็เลยเสียหลักวิ่งย้อนสอนปีนเกาะกลาง
เขาก็พยายามจะหักหลบเพื่อกลับเข้าช่องทางเดิมแล้วค่ะ
แต่สุดท้ายมันก็ไปพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างบริเวณเกาะกลาง
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายทัชพงศ์ไปตรวจวัดแอลกอฮอล
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ